ประเด็นที่ทางครอบครัวของน้องกิ๊บสงสัยก็คือ

มีเงินเข้าออกคือก่อนหน้านี้มีเป็นหลักแสน
แต่ว่าล่าสุดสุดท้ายเป็นหลักล้านนะคะ

ก็เลยสงสัยว่าเงินตรงนี้มันมาจากไหน
มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มผู้ต้องหาเรื่อง

ออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะคะ

สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนในรายการกันหน่อยค่ะ
คุณยายว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะสะสมเงินเขา
แค่เขาไม่ได้เอาสมุด
แล้วสองปีมานี้มันมันรวมแล้วมันได้ล้านไหมล่ะ
โดยพฤติกรรมเขาคือยายไม่เชื่อเลย

เลยเหรอ ใช่ เงินเดือนเขาหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาท ใช่ครับใช่

ไม่มีเหรอเขาไม่มีเงินทุนก็จะอะไรไปทำ
เขาอะไรเขาขายทรัพย์สินอะไรบางอย่างได้ไหม?
ไม่มีทรัพย์สินมีรถมีอะไรไหมไม่มีมีมอไซค์เก่าคันเดียว
สิ่งของเงินทองอะไรที่เขาจะมีเป็นสะสมไว้ได้ไหมไม่ได้อะ
ไม่เคยรู้ครับไม่เคยรู้เลยว่าน้องทำอะไรยังไง

ไม่ไม่เคยมาเล่าว่าหนูได้อะไรยังไง
ยายเขาก็บอกว่าโทรมายืมตังค์ยายขอตังค์ยายอยู่ตลอด
แล้วเขาก็มาอยู่จันทบุรีก่อนปีใหม่นิดเดียว

แต่มันมีแค่นี้เลยนะคือมันมันจบที่เดือนมกราแล้วมันไม่ได้มีอีกนะคุณ
ใจมีแค่นี้ถึงตายไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปักใจแต่เข้าใจว่าสงสัย
อย่างนี้กำลังจะบอกว่าแล้วสงสัยไหมว่ามันมีแค่สองบรรทัศน์นี้แล้วมันหายไปเลยนะ
อันนี้ไม่มีอีกแล้วนะแล้วเล่มอื่นก็ไม่เห็นหลักล้านใช่ไหม

แล้วตั้งแต่มีข่าวน้องมาเนี่ยยังไม่มีใครบอกอะไรมาเลยใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องเงิน

เวลาเขาทำคดีกันทนายสงการคะ
แค่นี้มันสงสัยได้ขนาดที่คุณยายและพี่ชายเขาสงสัยไหมว่า
มันจะนำไปสู่การฆาตกรรมน่ะ
เราเชื่อว่ามันต้องมีเหตุจูงใจ
ลำพังตัวของผู้ตายเองเนี่ยนะครับ
ยังไงแล้วเงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาท
ถามว่าเขาเป็นนอมินีของใครหรือเปล่า

เมื่อตัวของกิฟเนี่ยเป็นนอมินี
นั่นแสดงว่าบุคคลอื่น
จะต้องทำธุรกิจที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องให้ตัวกิฟต์เป็นนอมินีเลยฮะ
ถ้าเดินบัญชีกันปกติ
มันไม่ใช่ว่าพ่อกับลูกหรือ สามีกับภรรยา
ดังนั้นวันนี้ได้มีโอกาสได้เรียนสาย

ให้ตัวของยายตัวพี่ชาย
เอาสมุดบัญชีหลักฐานทั้งหมด
ไปมอบให้ท่านที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็ท่านก็จะเชิญทางผู้จัดการตำรวจภูธรภาคสองมาด้วย
ตกลงว่าหนึ่งในสี่เนี่ย

ยังยืนยันเหมือนเดิมใช่ไหมคะทางตำรวจ
กลุ่มที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ค่ะ
เป็นลูกชาวสวนบ้านอยู่ในระแวกที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
มีเจ้าของรถที่ประกอบอาชีพรับซื้อผลไม้ครับ เป็นชาว ค่ะ

เป็นเกี่ยวกับครอบครัวเกษตรกรทั้งหมดเลยครับ
แล้วเป็นคนกว้างขวางมีเงินมีทอง
เป็นที่นับหน้าถือตาในพื้นที่บริเวณนั้นไหมคะ
ไม่แหละครับไม่แหละครับไม่มีอิทธิพลใดครับ
ทำงานไม่ไม่ลำบากใจครับ
วันนี้คุณจอมขวัญก็พยายามไล่เรียงกับทางครอบครัวนะครับ
มันเป็นการอัปเดตบัญชีแล้วก็เขารวมยอดมาหรือเปล่า
หรือว่ามันมีเข้าแล้วมีออกไปหลักล้านจริงเนี่ยนะ
แต่ตำรวจก็ยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนเนี่ย
ไม่ได้มีประวัติเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพ
ติดกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่จะมีเรื่องของเงินทองอะไรมาเกี่ยวข้องกับ

ตำรวจเขาขอหลักฐานไปทางธนาคารแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็คงจะทราบว่ายอดที่เข้ามาเนี่ย
ตกลงมันเป็นการรวมยอดหรือว่ามันเข้ามาแล้วก็ออกไปจริงนะครับ

ทำให้สังคมมีปฏิกิริยาออกมาเยอะอีกครั้งหนึ่ง

เกี่ยวกับโทษของผู้ที่ก่อเหตุข่มขืน